เรื่องประหลาดที่ทำเอาชาวบ้านในจังหวัดบุรีรำเนี่ย

ก็คือเกิดเรื่องดวงไฟประหลาดอีกแล้ว

ใช่ค่ะคราวนี้ค่ะเป็นดวงไฟประหลาดลอยไปลอยมา
น่ากลัวมากแล้วไม่รู้ว่าดวงไฟประหลาดนี้มันคือดวงไฟอะไรกันแน่

ดวงไฟประหลาดเนี่ยมันจะลอยเนี่ยลอยเห็นไหม
เห็นไหมวงแดงลอยไปลอยมาช้า

หนึ่งที่ตำบลตาจงอำเภอระหารทรายจังหวัดบุรีรำ
ชาวบ้านที่เขาเห็นเนี่ยเขาเชื่อกันว่า
ดวงไฟปริศนาดวงไฟประหลาดที่ลอยไปลอย
ที่เห็นในภาพนี้คือปอบ ชาวบ้านเขาว่ากันแบบนี้นะ
เจอแบบนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราไม่รอช้าสิคะลงพื้นที่ไปที่หน้าบ้านที่กล้องวงจรปิด
ถ่ายภาพดวงไฟปริศนาไว้ได้ก็คือบ้านหลังนี้ ซึ่งหน้าบ้านนะคะ ครับ
แล้วก็หลังบ้านมีการติดกล้องวงจรปิดไว้แบบนี้แต่ใต้กล้องวงจรปิดคือสายสิน อ๋อ
มีสายสินคล้องรอบบ้านเอาไว้ด้วย ส่วนหน้าห้องน้ำก็มีการนำยันค่ะ ครับ
มาติดเอาไว้แล้วก็ยังมีรอยปริศนาที่อยู่ที่อ่างอาบน้ำกับพื้นปูนหน้าบ้านด้วย
เออเนี่ยแบบนี้เลยมีกล้องวงจรปิดมีสายสินมีผ้ายันนะ
นายสอยจิมประโดนเจ้าของบ้านก็เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงคืนวันพระที่ผ่านมา
ตัวเขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเหมือนมากระทบที่ประตูหน้าบ้านตึ้ง
ก็เลยตัดสินใจเปิดกล้องวงจรปิดซึ่งเป็นระยะเซ็นเซอร์
เปิดดู แล้วตัวเขาบอกว่าตกใจมากนะ อ๋อ ยังไง
เพราะว่าพอเปิดกล้องวงจรปิดไปแล้วเนี่ย ภาพแบบนี้เกิดขึ้นในกล้องค่ะ นี่
คือเป็นดวงไฟปริศนาลอยไปลอยมาอยู่ในกล้อง
แต่เจ้าตัวเขายืนยันนะว่าไม่ใช่แมลง
หรือไม่ใช่แสงของไฟฉายแน่แน่ อืม
เขาเชื่อว่าจะต้องเป็นดวงไฟหรือว่าเป็นพลังงานบางอย่างแน่นอน
อันนี้เจ้าของบ้านเล่าแบบนี้นะ
ขณะที่นางสาวยุราวัลย์จำนงก็เล่าบอกว่าเธอเชื่อมั่นเลยว่าดวงไฟที่เห็น
จะต้องเป็นดวงไฟของผีปอบ อ๋อเหรอ

เพราะก่อนหน้านี้มีพี่ที่เคยมานอนที่บ้านนะคะมีพี่เคยมานอนที่บ้านเธอ
แล้วเห็นดวงไฟของผีกระสือ อ่าฮะ

ทั้งทั้งที่ในห้องน้ำอะไม่ได้เปิดไฟ
แต่ทำไมมีดวงไฟวาบวาบวาบครับ
ซึ่งเธอก็เชื่อว่าดวงไฟเนี้ยเป็นดวงไฟของกระสือ
แล้วน่าจะเข้าไปกินของสกระปกในห้องน้ำ อ่า
เพราะผีกระสือชอบกินของเน่าเหม็นด้วย

ขณะที่นางเอี่ยมอยู่สาโกค่ะคนเท่าคนแก่ในหมู่บ้านก็บอกอีก

ตัวเขาเนี่ยไม่เคยเจอนะดวงไฟปริศนาแบบนี้
ไม่เคยเจอมาก่อนแต่จากที่ดูในคลิปนั้น
เออยายก็เชื่อนะว่าเป็นดวงไฟของผีปอบแน่เลย

เพราะว่ายายเคยได้ยินแม่เล่าให้ฟังว่า

ก่อนที่ร่างคนจะกลายเป็นปอบจะมีดวงไฟสีขาวอมเหลืองลอยมาเข้าร่างคนที่ถูกเลือก

จากนั้นปอบในร่างคนจะเดินแลบลิ้นค่ะเดินแลบลิ้นหากลิ่นคาวเลือดไปตามหมู่บ้าน

โดยขณะนั้นพี่สาวของเธอกำลังจะคลอดลูกแล้วมีคุณยายที่ถูกผีปอบเข้าร่างได้กลิ่นคาวเลือดเข้า

ยายที่ถูกสิงก็เดินเข้าไปพร้อมกับแลบลิ้น

แล้วพูดว่าอยากกินเลือดอยากกินเลือด

พอแล้ว ขนลุกขนพองหมดแล้วพูดแบบนี้
จากนั้นค่ะแม่กับญาติญาติเห็นเข้าก็เลยพากันไล่คุณยายคนนี้กลับไป
พอคุณยายกลับไปถึงบ้านชาวบ้านที่ตามไปก็พบว่า อ้าว ว่า
คุณยายเสียชีวิตบนที่นอนแล้ว
แต่สภาพศพของคุณยายไม่มีเครื่องในแล้วค่ะ
ก็เลยคาดว่าคุณยายถูกผีปอบเข้าแล้วผีปอบอะกินเครื่องในไปหมดแล้ว

อันนี้คือความเชื่อที่คุณยายเล่าให้ฟัง
แล้วสุดท้ายดวงไฟปริศนาที่ลอยออกมาให้ชาวบ้านได้เห็นแบบนี้
ในคลิปกล้องวงจรปิดนี้จะเป็นกระสือจะเป็นผีปลอบหรือไม่

แต่ว่าเรื่องของดวงไฟปริศนาที่เล่าสู่กันฟังเนี่ย
มีมาให้เห็นบ่อยมีมาให้ดูกันบ่อยในช่วงนี้
มันพิสูจน์ยังไม่ได้
แต่คุณผู้ชมจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม